ตัวเลขเศรษฐกิจของแต่ละท่าน

ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม

เลขหน้านี่ฮะสองรางวัลนะ

เลขท้ายสามตัวที่มีสองรางวัล

นักข่าวของเราถูกไหม
ที่เราถามแบบนี้ก็เพราะว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะครับ

คดีอุ้มฆ่าพี่ชาย

ที่หน้าสารอาญากรุงเทพใต้

เพราะว่ายังต้องหาร่างของผู้เสียชีวิต
ก็คือไปที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ

อยู่ดีมีผู้หญิงคนหนึ่ง

ตั้งแต่วันศุกร์นะคะภาพนี้ที่เรานำเสนอข่าวไป
แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วอยู่ดีดีก็เหมือนกับ
มีพ่อปู่มีกุมารมาประทับร่าง มีสองร่างนะคะที่มาประทับ ครับ
เพราะว่าพูดเนี่ยเป็นสองเสียงเสียงแรกเหมือนเสียงผู้ชายแก่
อีกเสียงหนึ่งเหมือนเสียงเด็กแต่มันมีอยู่บางช่วงบางตอน
คุณภาคภูมิยังแซวไปเลยในรายการว่าเอ๊ะบอกเลขด้วยเหรอ
ลองฟังดู ลองฟังดูว่าบอกเลขอะไร
นี่ นี่คุณยายบอกว่า คงไม่ใช่คุณยายเป็นร่างทรงที่เข้าอะ
พ่อปู่นาคาเสียงที่เป็นเสียงคนแก่ ใช่ค่ะแล้วก็เสียงเด็กเด็กคือเป็นกุมารมาเข้าค่ะ
กุมารบอกแปดเก้า พ่อปู่นาคาก็ย้ำว่าแปดเก้าแต่อย่าให้ตำรวจมาจับกูนะ ค่ะ
แล้วเนี่ยออกเก้าแปดไงเลขท้ายสองตัว

โถภูริพัฒน์ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
คือคุณยายเนี่ยท่านก็มาติดตามดูว่าเออเจ้าหน้าที่เขาไปหาอะไรกันได้คืบหน้ายังไงอยู่ดีเนี่ย
ก็มาเหมือนกับมาชี้บอกว่าเออให้หาจุดนี้จุดนี้นะร่างทรงบอกมา อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าภายในวันสองวันนี้จะเจอร่างของผู้เสียชีวิตนี่นะคะ
แต่ได้ข่าวว่ามีชาวบ้านแถวนั้นก็ถูกกันเยอะ
นักข่าวเราก็ถูกไม่ใช่เหรอนักข่าวเรามีถูกไหมหรือว่ามีแต่ไม่บอก

แล้วก็มีเรื่องของคังคกนะครับทุกผู้ชมครับที่จังหวัดระยองนะฮะ
คือไปมาเนี่ยคังคกที่มีคนไปเจอแล้วบอกว่าเออสงสัยเป็นคังคกเจ้าที่
เอาแป้งไปทาถูทาถูเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เห็นเลขเนี่ยเขาก็ถูกกันเหมือนกัน

เนี่ยสามก็มีเลขสาม สามแปดศูนย์มาแล้วเนี่ย ตูดตูดแล้วก็หัวมัน เออเนี่ยมันร้อง ปกติมันไม่ร้องเนี่ย นี่ไงเห็นไหมเลขแปดเนี่ย
ฮะร้านบุญรัฐเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ลานด้านหน้าเนี่ยเป็นที่ขายของแล้วมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาเปิดร้านขายของ

เมื่อก่อนวันหวยออกเมื่อคืนสี่ทุ่มครึ่งของคืนวันก่อน

ขาวไปด้วยแป้งค่ะ แต่เขาเอาผ้ารองก่อนนะ บางคนก็เห็นสามแปดบางคนเห็นสามแปด
แล้ววันนี้นี่โอ้โหชาวบ้านแถวนั้นดีใจกันใหญ่

รางวัลที่หนึ่งแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดไง สามแปด

เราจะฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยแล้วกันนะ
เจ้าของร้านบุญรัฐเฟอร์นิเจอร์นะฮะที่ระยองนะฮะ
ก็เลยได้ไหว้เจ้าที่เมื่อตอนเช้า
ก็พอดีตอนเย็นตกเย็นมาเนี่ย
ก็มีเสียงร้องของคางคกนี่แหละครับ

เราก็เลยเชื่อว่าน่าจะ
แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ หรือวิจารณญาณของ คนที่มีความเชื่อด้านนี้นะครับ
แล้วคังคกตัวดังกล่าวไปไหนฮะตอนนี้เจอไหม
แม่ค้าปล่อยเข้าที่เดิม

เดี๋ยวค่อยมาใหม่วันที่สิบห้า

คุณภาคภูมิเขาก็บอกเขาก็ถูก

แปดอะ เหรอ
เขาบอกเขาถูกแบบนี้อะ ไปได้อะไรมา
คือแม่ตะเคียนทองสามพี่น้องที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

ชาวบ้านถูกลอตเตอรี่กัน

เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
แต่ลองมาดูดูเลขแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ

ตะเคียนทองสามพี่น้องอายุเป็นพันปีนะคะ
ขุดเจอที่คลองพร้าว

เมื่อวานนี้ก็เลยเคลื่อนมาที่วัดนี้นะคะ

มาด้วยอะไรก็อันนั้นแหละ

สงสัยเป็นเลขทะเบียนรถแน่เลย

ที่มีการเคลื่อนย้ายตะเคียนนะคะ

ที่ใช้ลำเลียงตะเคียนนะคะ

กำแพงเพชรเขาบอกว่าชาวบ้านเขาเห็นเลขแบบ
เขาก็เห็นเลขคล้ายกันหลายที่นะคะ
แล้วก็พิธีบวงสวงเนี่ยที่หัวหมู
มีตัวเลขสลักอยู่ที่ใบหู
ดูคล้ายกับจะเป็นเลขสามแปดเก้ากับแปดห้า
อันนี้ก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะ ใช่ค่ะ
ดูนี่ฮะพี่นางฮะสิริพรอำไพพงศ์ค่ะ
นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง ถูกอีกแล้วเหรอ
วันนี้ถูกลอตเตอรี่อีกแล้วนะฮะถูกสามตัวหน้านะฮะ
ใบนี่นะฮะ
พี่นางก็โพสต์เก๋นี่ฮะสิบห้าใบนี้ได้โอ้โห
สงสัยเกือบแสนนะ บอกว่าถูกอีกแล้วจ้านะครับ
แต่ที่ฮือฮาที่สุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าแม่ยาย่าฮะ ไม่น่าเชื่อค่ะ
นางเอกสาวชื่อดังยายาอุรัสยา
ดิฉันก็ไปกดไลค์รูปเนี้ยแล้วทำไมไม่ซื้อไม่เข้าใจ
ตอนนี้เธอเป็นพรีเซนเตอร์รถยนต์ใช่ไหม
ก็โพสต์เก๋ตรงนี้โอ้โหคนเห็น
บอกว่าถูกฮะทะเบียนอะไรอะเก้าสาม
ถ้าตัดสามไปก็จะถูกเก้าแปดเลขท้ายสองตัว
แต่มีคนบอกถูกสามแปด เออผมก็งงอยู่
แต่เก้าสามแปดคือรางวัลที่หนึ่งเลยนะสามตัวหลังอะ
ก็รางวัลที่หนึ่งก็นับหกตัวคุณเขียนมาสอน เหรอเหรอ
ตัวไปขึ้นรางวัลที่ไหนแล้วกองสลากก็ไล่กลับบ้าน

ไม่เป็นไรฮะเราก็ถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ที่ยังไม่ถูก เดี๋ยวเราไปตามหาให้ด้วยค่ะ
ใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้กันบ้างเดี๋ยวรอครู่เดียว
เจอแล้วผมเจอญาติพี่น้อง รอนับญาติอยู่เพียบเลยนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวรออีกสักครู่นึงแต่ว่า